ท่านผู้ชมครับ ใครที่อยู่แถวคลองวัดเจ้ามูลย่านจรัญสนิทวงศ์บ้าง
ค่ะ อ่าก็ลองส่งข้อความมาคุยกับเราหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านายอร่อยอูมามิ
ชื่ออร่อยเลยค่ะ เขาโพสต์เมื่อช่วงเช้านะครับ
โพสต์ภาพกับข้อความนี่ครับบอกว่าออกจากบ้านมาเนี่ยยังงง
แล้วก็เอ่ยชื่อโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะเดี๋ยวรอให้เขามาชี้แจงก่อนกันแล้วกัน
เราขออนุญาตยังไม่บอกอะแต่ไปดูในโพสต์ของนายอร่อยอุมามิเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้นะครับเขาบอกว่าโรงแรมแห่งเนี้ย
แบบนี้เลยเหรอแล้วก็บอกพี่กัดเรียบร้อย
คลองบางกอกใหญ่ความจริงมันเป็นคลองเชื่อมต่อ
ที่เห็นนี่ไม่ใช่ขยะทั่วไปนะอืมถุงยางอนามัยค่ะ
แกะจากทรงจากซองมีซองอะไรเยอะแยะไปหมด
คือสภาพใช้งานมาแล้วนะครับทิ้งเกลือนเลย
ซองสบงสบู่บอกชื่อโรงแรมอะไรเรียบร้อยนะฮะ
คำถามก็คือว่าไอ้ขยะพวกนี้อะ
มันต้องทิ้งอย่างเป็นระบบไง ไม่ใช่มาปล่อยทิ้งลงคลอง อืม ใช่
มันเป็นสิ่งที่มันย่อยสลายยากทั้งนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่มันโอ้โห
คุณเข็มมาสอนค่ะชาวบ้านเขาบอกแถวนี้เขาก็ตกปลานะ
เห็นใจชาวบ้านเลยอะ ได้ปลามาเนี่ย ใครจะไปกล้ากิน อืม
ในภาพก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วครับคนที่เห็นนี่แบบโอ้โห
บอกว่ารับไม่ได้โรงแรมที่ทิ้งเนี่ยต้องรับผิดชอบนะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ปากซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดทับหนึ่งจุดที่เจ้าของเฟซบุ๊กถ่ายรูปมา
เป็นคลองวัดเจ้ามูลซึ่งเป็นคลองสาขา
ก่อนจะไปลงคลองบางแวกและคลองบางกอกใหญ่ ในภาพที่โพสต์
ยังมีภาพซองสบู่ที่เห็นชื่อของโรงแรมเพราะว่าสบู่ของโรงแรมเขาจะมีชื่อ
ใช่นะมีโลโก้งโลโก้นะครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ก็แถวนั้นมีโรงแรมอยู่ใกล้คลองวัดเจ้ามูลจริงนะฮะ
สภาพคลองที่เห็นก็แบบนี้เลยครับมีถุงยางอนามัยติดอยู่ในโครนในคลองอะ
บางส่วนก็ลอยไปตามน้ำก็มี น้ำลดระดับลงแล้วก็ยังติดค้างอยู่นะครับ
ถุงยางอนามัยที่แบบใช้แล้วนะเยอะเลยซองบรรจุถุงยางอนามัยด้วย
ทีมข่าวของเราไปสำรวจตามคลองนะครับพบว่ามันไม่ได้มีแค่จุดเดียว
แต่มันมีถุงยางอนามัยที่ผ่านการใช้งานมาแล้วตลอดแนวเวลาที่น้ำลดระดับลง
ถุงยางมันก็ไม่ลอยไปมันติดอยู่ตามโครนกับเศษไม้ตามรากไม้ที่โคนต้นไม้
ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เห็นถุงยางอนามัยลอยเกลื่อนตามน้ำมา ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมีขยะเยอะแบบนี้มาก่อน
ก่อนหน้านี้ทางสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ลงพื้นที่มาทำความสะอาดขุดลอกคูคลองไปแล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะมีเศษถุงยางอนามัยจำนวนมากแบบนี้ลอยน้ำมาอีก
ซึ่งคาดเดาว่ามันน่าจะมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ในย่านจรรย์สนิทวงศ์
ไม่ไกลจากคลองจุดเกิดเหตุ
แล้วพอเข้ามาเห็นแบบนี้นะถุงยางอนามัยที่แบบในวงเล็บนะว่าใช้งานแล้วเนี่ย
ลอยมาเยอะแบบนี้นะเขามาตกปลา
คือปลาที่ได้เนี่ยไม่กล้ากินกันเลยทีเดียวครับ
ช่วงเช้าครับ นั่งตกปลาอยู่ ก็เห็นลอยมาเป็นแพเลยเยอะมากครับผิดปกติอะ ตกใจไหมคะว่าขยะเนี่ยลอยมาจากไหน ก็ก็ตกใจครับมันเยอะจริงๆอะ สันนิษฐานไหมคะว่าขยะเนี่ยน่าจะลอยมาจากไหน มันถุงยางนี้มันก็
ต้องเป็นน่าจะเป็นโรงแรมนะครับ เพราะที่อื่นไม่ไม่ใช้ขนาดนี้หรอก ที่ผ่านมาก็

มีก็แค่นิดหน่อยสองสามชิ้นอะไรแบบนี้
แต่ครั้งนี้โอ้โหมาเป็นแพร่เลยครับ

เห็นว่าพี่ตกปลาอยู่นี่ไม่กล้ากินปลาที่ตกปลาเลย
ไม่กล้านะครับขังไว้อยู่จะปล่อยก็ไม่ได้น้ำแห้งแล้ว

เยอะเกินมันเยอะเยอะมากครับเยอะมาก
แล้วเมื่อคืนเห็นโอ้โห เยอะจริงครับ
นี่แค่นิดหน่อยครับที่เห็นเนี่ย
นี่เมื่อคืนน้ำมันลงไปนู่นเนี่ยโหเยอะ
นี่โรงแรมนี้เขาเปิดให้ไปทำอะไรกัน

ชาวบ้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะครับ
ต้นเหตุของขยะเหล่านี้ช่วยมาแก้ปัญหาให้หน่อย
เพราะว่าคลองแห่งนี้ชาวบ้านเขาก็ คือมันต้องสัญจรไปมานะ
มันเห็นภาพแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหว
แล้วไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันก็ไหลไปสู่คลองนู้นคลองนี้มันจะเป็นยังไง
ก็เชื่อมไปคลองอื่นอื่นไง ไปถึงคลองประปาจะเป็นยังไงเนี่ย
คุณภาคภูมิ แต่การประปาเขามีระบบบำบัดอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ
ก่อนจะถึงบ้านนะนะ ก็เอาอย่างนี้ไหนไหนก็ไปแล้ว
ไปถามโรงแรมแถวนั้นหน่อยก็แล้วกัน อืมอืม
ปรากฏชื่ออยู่ที่ซองสบู่ที่มันลอยมาด้วยอะ ปรากฏว่า
วันนี้ผู้จัดการโรงแรมไม่ได้มาทำงานฮะ คนอื่นเขาก็ไม่สะดวกให้สอบถามอะไร
ค่ะก็เลยยังไม่เจออืมเราก็พักไว้เท่านี้ก่อน
มันเยอะเกินมันเกินไปอะ โอ้ยแม่แสดงว่าไม่หยุดหย่อนกันเลย
อยากเห็นอยากเห็นโรงแรมไงว่าเป็นโรงแรมลักษณะไหนยังไงไง
เป็นโรงแรมแบบสำหรับการท่องเที่ยวหรือเป็นแบบนึกออกมา
ผมก็ไม่ค่อยสันทัศน์เรื่องพวกนี้ เลยไม่สามารถวิเคราะห์อะไรให้คุณเห็นมา
อุตส่าห์หลอกถามนึกว่าจะตอบ